ทีมข่าวของเราก็ยังนำเสนอต่อเนื่องนะคะ

เราก็จะนำเสนออย่างเป็นกลางแล้วก็อย่างเท่าเทียมจริงนะคะ
คือมีการพูดถึงเยอะในโลกโซเชียล
กรณีที่มีกลุ่มเยาวชนปลดแอบและแนวร่วมที่ถูกออกหมายจับ
กรณีที่ไปชุมนุมปราศัยที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ก่อนหน้านี้แล้ววันนี้ค่ะมีภาพที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่ม
นักร้องเพลงแรปเจ้าของเพลงประเทศกูมี
คือมันก็มีประเด็นหลายอย่างก็คือตามภาพที่เห็นนะคะ
ก็คือเป็นการจับกลุ่มต่อหน้าภรรยาต่อหน้าลูกเขาด้วย
แล้วลูกก็ร้องไห้นะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนค่ะ
นี่คือภาพการสดผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
โดยภรรยาของนายเดชาธรบำรุงเมืองหรือฮอกกี้
ศิลปินเพลงแรปเจ้าของเพลงประเทศกูมีนะคะ
คือนายฮอกกี้เนี่ยถูกตำรวจจับที่หน้าหมู่บ้าน
ในพื้นที่สพสมุทรปราการ

ถูกแจ้งเจ็ดข้อหานะคะ
เช่นร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน

หรือกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน
จากกรณีที่ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ร้องเพลง
ในการชุมนุมกันของกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ

ระหว่างที่ตำรวจไปจับกลุ่ม

ภรรยาก็คอยปลอบใจ
ภรรยาก็เลยมีการแชร์ภาพนี้นะคะ

ก็คือมีการโพสต์ข้อความ
ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนพูดจาดีนะคะ
ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงอะไรแต่ที่เจ็บปวดที่สุดคือ

ซึ่งเป็นการจับกลุ่มตัวเช้านี้ห้าคนนะคะ
ก็รวมถึงนายธนายุทธ์ณอายุทยาหรือบุ๊ก
ก็มีเพื่อนผู้ร่วมชุมนุมเดินทางไปให้กำลังใจ
อย่างคนนี้ค่ะ แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะ
ก็ไปให้กำลังใจในฮอกกี้ด้วย
นี่ค่ะคนนี้แสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว
แล้วก็นำสามนิ้วมาปิดปากตัวเองแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีสอสอทั้งพักเพื่อไทยพักเก้าไกล
เดินทางไปใช้ตำแหน่งยื่นขอประกันตัวให้นะคะ
แต่พนักงานสอบสวนคัดค้านประกันตัว
ทั้งหมดถูกควบคุมตัวฝากขังที่ศาลอาญาค่ะ ครับ
แกนนำที่ถูกจับกลุ่มช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
ก็จะมีนายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชน
นายบรมีชัยรัฐเลขาธิการสมัชชาคนจน
นางสุวรรณาตันเหล็กแก่นนำกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตย
นายกรกฎแสงเย็นพันธ์แก่นำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
ถูกนำตัวฝักขังต่อสารอาญาแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้านี้นะคะครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจไปให้กำลังใจ
ก็ล่าสุดทั้งเก้าคนเนี่ยศาลให้ประกันตัวแล้วนะครับ
โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ
แต่ว่าศาลท่านมีคำสั่งว่าห้ามไปก่อเหตุซ้ำอีก
ถูกต้องค่ะ ในระหว่างที่ต่อสู้คดีในชั้นศาลในช่วงเวลานี้นะครับ
รองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะไปถามถึงเรื่องนี้แหละ
พลเอกประวิทย์ตอบแบบนี้นะคะ
บอกว่าตำรวจทำตามกฎหมาย
เพราะถ้าไม่ทำตามกฎหมายแล้วจะอยู่กันยังไง
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามค่ะว่า
จะมีการเปิดเวทีรับฟังเพื่อลดแรงเสียดทานหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์บอกแค่สั้นว่าไม่รู้
ส่วนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าตำรวจทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าไม่ทำตำรวจเองก็อาจจะเข้าข่ายความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
พบตรยืนยันว่าตำรวจเอียงข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้และไม่มีใครมาสั่งได้
พบตรบอกว่าทางที่ดีขอให้ชุมนุมอยู่ในกรอบกฎหมาย
หรือไปชุมนุมที่ทุ่งกุลาร้องไห้ไปเลยประโยคนี้ค่ะแชร์กันเยอะในโลกโซเชียล
แต่การเลือกชุมนุมแต่จุดยุทธศาสตร์ตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมายนะคะ
คือในความหมายของพบตรก็คืออย่างสถานที่จุดที่เขามาชุมนุม
สวรีประชาธิปไตยอย่างเนี้ยกล้องวงจรปิดกล้องอะไรต่างมันเยอะแยะไปหมด
หลักฐานมันมี ถ้าตำรวจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็เดี๋ยวก็ถูกฟ้องว่าไม่ปฏิบัติอีกอย่าง ใช่ค่ะ

อ่านะฮะเราก็พยายามนำเสนอข้อมูลให้ครบถ้วนรอบด้านนะครับ
ทุกฝ่ายนะครับท่านจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงเวลานี้